บุรีกันหน่อยนะคะที่พานทองค่ะเกิดเหตุคนร้ายค่ะ
บุกเข้าไปในธนาคารแล้วใช้ปืนปลอมนะคะ
จี้ชิงเงินได้เงินไปกว่าหกแสนบาท
และพฤติกรรมคุณผู้ชมแหมนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
แต่อัปเดตล่าสุดก่อนตำรวจเก่งมากค่ะ
ทำไมฮะ เหตุการณ์เกิด สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
พฤศจิกายนเมื่อสักประมาณกลางดึกที่ผ่านมา
รวบตัวได้แล้วก่อเหตุที่พานทองชนบุรี
รวบตัวได้ที่มโนรมชัยนาธ

นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
นี่ผู้ชายคนนี้นะคะลองฟังพฤติกรรมเขาหน่อยไหม
เข้าไปปุ๊บเห็นไหมคะตรงนั้นที่กดบัตรคิวกดบัตรคิวก่อนเลย
เอาสมุดบัญชีธนาคารมาด้วยพอกดบัตรคิวปุ๊บเข้าไปที่เคาน์เตอร์สามเลยค่ะ
ก็จะมีคิวใช่ไหมคะนั่งรอคิวเข้าไปที่เคาน์เตอร์สาม
แล้ว นั่งรอคิวด้วยก็ต้องเนียนสุดๆนะคะเพราะก็บอกว่าไม่อยากให้ลูกค้าท่านอื่นเนี่ยแตกตื่น มันนั่งรอคิวเลย
ห้ามบอกใครในกระเป๋ามีปืนให้ทำตัวปกติแล้วเอาเงินมาสี่ล้านบาท
ถ้าพูดคุยกับใครเดี๋ยวจะมีคนตาย เป็นเราเรากลัวไหมคะเป็นพนักงาน มีปืนจริงเปล่า
ใช่ค่ะพนักงานก็ด้วยความกลัวนะคะตกใจเหมือนกันก็เลยมีการหยิบเงินสดเป็นปึก
เขาทำเป็นปึกไว้ปึกละแสนหยิบไปให้ทั้งหมดหกปึกด้วยกันหกแสนบาทถ้วนค่ะ
จากนั้นคนร้ายก็หยิบเงินใส่กระเป๋าเป้ที่เตรียมมา
แล้วก็เดินออกไปจากธนาคารเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้รอปภของธนาคารตอนนั้นเนี่ย
ยังไม่ทันสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเปิดประตูให้คนร้ายเดินออกไป
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ขี่หลบหนีไปนะคะมุ่งหน้าเส้นทางคือ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บางปะกงฉะเชิงเศร้า
แล้วสุดท้ายเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ต่อรถรถตู้จะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่
คุณผู้ชมลองฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารหน่อยนะคะ
เขาได้อะไรไหม ก็ออกไปธรรมดาผม ธรรมดาเฉยๆ ให้เขาออกไป

เยอะเยอะ เยอะเลย สิบคนนั่นแหละ อ๋อ มีอาวุธไหม มีเขาเห็นมีอาวุธปืนทำก็แก๊กก็แก๊ก ปืนอะไรครับ
แล้วลุงลุงไม่รู้เรื่องเลยเหรอคนร้ายป้นอะ

ก็มันสั่งให้เงียบไง พนักงานก็ไม่ได้กระโตก กระตากมันมาเหมือนลูกค้าเนี่ย
ใช่ค่ะคือเนียนทุกอย่างเลย

ตอนออกมาพนักงานก็ไม่ได้ร้องเอะอะโวยวายไง

ผู้การจังหวัดชนบุรีพลตำรวจตรีอัฐศิษย์กิจกาหารนะคะ
บอกว่าต้องใช้คำว่าเตรียมการมาเป็นอย่างดี
เพราะใช้เวลาในการก่อเหตุสี่นาทีเท่านั้น
เตรียมการแปลว่ามาดูรัดเราก่อน

ก่อเหตุของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา
วันที่สิบมาดูรัดเราก่อนแล้ว
วันที่สิบก่อนก่อเหตุมาดูลาดเหลาก่อนแล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจเก่งมากต้องชื่นชมนะคะ
ทำงานอย่างหนักค่ะไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
นี่ค่ะที่สุดจับตัวได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนร้ายและเป็นผู้ต้องหา
ชื่อว่าสุริยาตะโกนาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนที่ก่อเหตุเสร็จที่ชนบุรี
นั่งรถตู้มาที่กรุงเทพ แล้วไปที่หมอชิด ครับ
ไปที่หมอชิดขึ้นรถทัวร์

แต่ปรากฏว่าตำรวจตรวจเลย
ตรวจบนรถทัวร์คันนี้ที่มโนรมชัยนาธ
ไปจับกลุ่มสุริยาได้นะคะพร้อมของกลาง
เงินสดอยู่ไม่ครบแล้วได้เงินไปหกแสนบาท
เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะพร้อมกับปืนปลอม

สุริยาบอกว่าก็เป็นหนี้ติดหนี้บัตรเครดิต
เป็นหนี้รถหนี้บ้านแล้วก็เอาที่นาไปจำนองด้วย
เป็นหนี้รวมแล้วสามล้านกว่าบาทก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ
ก็เลยวางแผนจี้ชิงเงินธนาคารแบบนี้นะคะ
ส่วนที่เขียนจดหมายจดหมายน้อยยื่นให้กับเจ้าหน้าที่
ก็เพราะไม่อยากให้กระโตกกระตากไง
เดี๋ยวคนอื่นจะรู้นะคะ ค่ะสุดท้ายโดนจับได้โดยละม่อมนะคะ